คุณผู้ชมคะช่วงปลายเดือนนี้จะมีงานพระราชทานเพลิงศพ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะซึ่งวันนี้ทางจังหวัดขอนแก่น
ได้มีการอัญเชิญรูปหล่อหลวงพ่อคูณจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
มาประดิษฐานบริเวณลานศาลหลักเมืองขอนแก่นเพื่อให้ประชาชนได้สักการะกันก่อนค่ะ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เป็นประธานในพิธีสักการะรูปหล่อพระเทพวิทยาคม

อันเชิญมาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ประดิษฐานณลานศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น
เพื่อให้ประชาชนได้กราบศักระนะคะ
ประดิษฐานระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มกราคม
คือเป็นช่วงก่อนที่จะถึงงานพระราชทานเพลิงศพค่ะ
เพราะว่างานจะมีขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มกราคมนี้นะคะ
พิธีในวันนี้มีประชาชนแต่งชุดขาว
มาร่วมกล่าวคำขอขมากรรม
ทอดผ้าบังสุกุลและถวายเครื่องทัยธรรม
ก่อนเปิดให้ทุกคนได้ร่วมกราบศักระ
ซึ่งทางจังหวัดจะจัดเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์รายละเอียดของงาน
ว่าจะวางดอกไม้จันทร์ที่จุดไหนบ้าง
จะตั้งโรงทานต้องติดต่อฝ่ายไหน
จุดจอดรถการเดินทางต้องทำยังไง
เดี๋ยวจะมีการสร้างความเข้าใจในเบื้องต้นกันก่อนด้วยนะคะ
นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นบอกว่า
จะไม่มีการจุดทูบเทียนและจำหน่ายดอกไม้ที่บริเวณนี้ค่ะ
แล้วก็จะไม่มีการรับบริจาคใดทั้งสิ้นนะคะ
ถูกประสงค์ก็คือเพื่อให้ได้รำลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อคูณ
และประชาสัมพันธ์งานพระราชทานเพลิงศพอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่จะมาร่วมงานเท่านั้น
ส่วนความคืบหน้าการจัดสถานที่ชาปนสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสานคืบหน้าไปมากแล้วค่ะ
โดยเฉพาะเมนลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบกที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยังเหลือการประดับตกแต่งโดยรอบและยังเหลือสัตว์ป่าหิมพานต์อีกสิบตัวที่ปั้นเสร็จแล้ว
แต่ยังไม่ได้ติดตั้งจากทั้งหมดสามสิบสองตัวนะคะ
และยังมีประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำต้นไม้จันทร์
เพื่อประดับโดยรอบเมนลอยเปรียบเสมือนป่าหิมพานเป็นการตกแต่งที่เรียบง่าย
แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลายทาง เมื่อถึงวันพระราชทานเพลิงศพก็จะได้ใช้ดอกไม้จันทร์เหล่านี้ค่ะ
ภาพรวมทุกอย่างก็จะเน้นเป็นโทนสีขาวนะคะเรียบง่ายตามพินัยกรรม
ซึ่งเป็นความต้องการของหลวงพ่อคูณ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายก็ได้ช่วยกันทำออกมาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา
ส่วนรอบพื้นที่บริเวณพุทธมณฑลอีสานเจ้าหน้าที่เร่งปรับพื้นที่รองรับประชาชน
คาดว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ค่ะ